โควิดสิบเก้าตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
และบันเทิงไทยรัฐของเราเองก็ต้องมาอัปเดตผู้ติดเชื้อกันรายวันเลย
เพราะว่ามีดาราหลายคนนะคะออกมาทยอยแจ้งข่าวว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดค่ะ
เริ่มกันที่รายแรกนะคะคุณเป๊กวงซิลค่ะ
บอกว่าหนุ่มเป๊กติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณเป๊กเขามีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอเล็กน้อย
ก่อนจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อในวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เมืองต้นทีมแพทย์ประเมินอาการว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวก็คืออาการไม่หนักนั่นแหละ
และจะติดตามอาการและรักษาต่อไปนะคะ
ทั้งนี้เขาก็ยังฝากแจ้งไปถึงผู้ที่ใกล้ชิดกับหนุ่มเป๊ก
ให้เฝ้าระวังอาการของตัวเองด้วย
ส่วนเรื่องงานของวงซิลที่รับเอาไว้แล้วก็จำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ต้นสังกัดออกมาแจ้งข่าวนะคะว่าหนุ่มตั้มติดโควิดสิบเก้า
โดยมีอาการตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเหมือนกัน
คือหนุ่มตั้มเนี่ยรู้สึกเจ็บคอแล้วก็มีไข้
และพบภายหลังว่าติดเชื้อนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และได้ทำการแจ้งบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นคนใกล้ชิดทั้งหมดแล้วด้วย
รวมถึงงานต่างตอนนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปทั้งหมดก่อนนะคะ
อีกหนึ่งข่าวคราวเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้อาจจะต้องใช้คำว่าข่าวลือก่อนนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบินไปเคาน์ดาวน์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ทั้งที่หลานของเธอเนี่ยเพิ่งจะติดเชื้อโควิด
ซึ่งเธอเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง

ผลปรากฏว่าติดเชื้อกว่า สามสิบ ราย อันนี้คือข่าวลือนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจริงหรืออย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นซูซี่เองก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข่าว หรือชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่จากการที่มีข่าวบิดเบือน
ข้อมูลออกมาจากบางเพจทำให้เจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความเมื่อคืนนี้นะคะว่า
เปิดปากชี้แจงด้วยตัวเองเย็นวันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะว่า
ซูซี่เนี่ยสรุปติดไหม
แล้วมีเพื่อนในวงการที่ไปร่วมปาร์ตี้

จริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีหนึ่ง

กันทุกซีซั่นเลยนะว่าใครจะติดอะไรไม่ติด
ช่วงนี้คนในวงการนะก็ติดกันเยอะหน่อยแล้วกัน